ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่ หลัง ดี เอส ไอ มีมติเรื่อง

เป็นเรื่องของสนชที่เขาจะพิจารณาดำเนินการตามขั้นตอนของเขานะครับครับการที่จะ
แล้วเนี่ยก็คนไทยด้วยกันทั้งนั้นแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็เอ่อ
รักชาติศาสนาแล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยกันทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ไม่ใช่เรื่องวัดพระธรรมกายนะคะ
เห็นเกี่ยวกับสงฆ์เนี่ยตอนนี้จะเกาะอยู่เฉพาะเรื่องวัดพระธรรมกาย
ไม่ใช่นะคะ ข่าวนี้อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ถูกพูดถึงมากเท่าไหร่นักนะคะ
แต่ที่ถูกพูดถึงเพราะว่าเอาถ้าตามข่าวเนี่ย
คือในวันพรุ่งนี้ค่ะจะมีการคุยกันในสนช.
หลังจากที่มีการรวบรวมรายชื่อสมาชิกสนชเนี่ยนะคะ
แล้วก็ต้องการจะแก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติสงฆ์เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
กฎหมายสงฆ์ที่จะแก้ขอเน้นไปที่มาตราเจ็ดซึ่งเป็นมาตราสำคัญ
เกี่ยวข้องกับการตั้งสมเด็จพระสังฆราชเราคาราคาซังกันมาตั้งแต่ต้นปีจำได้ใช่ไหมคะ
แล้วช่วงปลายปีนี้มีการแก้ไขมาตรานี้เลยเนี่ยนะคะ
และที่สำคัญตัดอยู่สองอย่างที่สำคัญเป็นหัวใจของมาตราเจ็ดในกฎหมายนี้ออกไป
คือตามปกติแล้วเนี่ยต้องเป็นหน้าที่ของมหาเถระสมาคมนะคะ
ในการพิจารณาแล้วก็เสนอชื่อนะคะ
และที่สำคัญเวลาพิจารณาต้องมีการคำนึงถึงความอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์ด้วย
สองอย่างนี้หายไปถ้าแก้ไขได้เปลี่ยนเลยนะคะเปลี่ยนวิธีไปเลยนะคะ
วันนี้สองท่านที่จะคุยกันกับเราในรายการว่าตกลงรอบนี้คือรอบใหม่ล่าสุดที่สงฆ์จะรวมตัวกันแล้วก็ประท้วงหรือเปล่านะคะ
ท่านแรกค่ะเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วค่ะพระพยอมกัลยาโนนมัสการค่ะ
เจริญพร อีกหนึ่งท่านค่ะอาจารย์เป็นนายกสมาคมนักวิชาการเพื่อพระพุทธศาสนานะคะ
เรียนสรุปถูกต้องตรงใช่ไหมคะอาจารย์เสถียร
ว่านี่แหละหัวใจสำคัญสองอย่างนี้แหละที่หายไป
ถ้าแก้ไขได้ตามที่สนชเสนอ
ซึ่งอันนี้คือขมวดทั้งหมดของประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่หรือเปล่าคะ
เรื่องของสนชแล้วก็เรื่องของการ พยายามที่จะแก้กฎหมายสงฆ์เนี่ยมาตรา
เนี่ยจริงแล้วเนี่ยผมก็อยากจะฝากไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับว่า
ใหญ่คือแก้แล้วจะได้อะไรแล้วทำไมต้องแก้ผลกระทบมีหรือไม่
เพราะฉะนั้นกระแสหรือความเห็นความรู้สึกของพี่น้องชาวพุทธ
ผมคิดว่าในขณะนี้เรากำลังตั้งคำถามว่า
ตกลงคณะสงฆ์โดยปกครองนะครับที่มีหลักปฏิบัติเดิมเนี่ยในมาตราเจ็ดเนี่ย
ในฐานะที่คณะสงฆ์ก็เป็นหนึ่งในสถาบันแล้วท่านก็มีความคิดเห็น
แล้วก็สัญหาอาวุโสโดยลำดับโดยสมณศักดิ์เนี่ย
วันนี้ก็เป็นไปตามคันลองในวันหนึ่งในวันนั้นน่ะก็มีมติ
ในมาตราเจ็ดเนี่ยผมคิดว่าสง่างามเป็นพระเกียรติอันยิ่งใหญ่
เพียงแต่ว่าทำไมเราจึง มีประเด็นเฉพาะว่าเราต้องแก้ไข
ในการแก้ไขนี้เนี่ยเพื่อต้องการที่จะให้เกิดช่องทางอะไรให้กับวงการสงฆ์คณะสงฆ์ประเด็นนี้นะ
และที่สำคัญคือว่าในการแก้เนี่ยจริงทุกครั้งเนี่ยโดยหลักปฏิบัติเราก็มีฝ่ายอาณาจักรฝ่ายบ้านเมือง
ฝ่ายบ้านเมืองก็ต้อง ถามทางคณะสงฆ์ทางปกครองสงฆ์แล้วก็มีประสานงานติดต่อในที่สุดแล้วจะแก้แล้วก็นำไปสู่เรื่องของการตราพระราชบัญญัติ
ฤหัสจะปกครองใคร นี่น่าคิดนะ ค่ะ พระอาจารย์ค่ะ
อาจารย์มองว่าประเด็นนี้ถ้าแก้เป็นเรื่องใหญ่ไหมคะในหมู่สงฆ์ค่ะ
สำหรับอาตมาตั้งหลักไว้อย่างนี้ แต่แก้หรือไม่แก้
แต่มาจะต้องทำหน้าที่สามอย่างให้ได้เผยแพร่สงเคราะห์พัฒนา
ส่วนก็จะแก้หรือไม่แก้เพราะเราดูมาตามหลักฐานโบราณมาเนี่ย
มันก็มีแก้ไขปรับปรุงเพิ่มเติม ตั้งแต่รัชกาลที่ห้า
สมัยจอมพลปจอมพลสฤษดิ์ ก็มีทำแบบสังฆสภามีบริหาร
มีตุลาการทำแบบทางบ้านเมืองแหละทำมาแล้ว
แล้วมันก็ลุ่มลุ่มดอนดอนมาเงี้ย เดี๋ยวก็จะมีปรี๊ดสูงสุดขึ้นมาเรื่องนั้นเรื่องนี้
อย่างที่เป็นอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งมาเป็น
แต่ว่าบังเอิญที่เป็นคราวนี้ เอาไม่ลงเอาไม่อยู่

ปัญหาที่เกิดเนี่ยเหมือนรัฐไม่มีอำนาจ

อาจารย์กำลังจะบอกว่าเป็นเรื่องปกติถ้าจะแก้ปัญหา
แล้วก็ไม่แปลกอะไรถ้าถ้าจะแก้ไข
แล้วรัฐก็จะได้อำนาจนั้นไปอย่างนี้หรอคะ ก็รัฐก็ตะแกน
ก็ต้องได้อำนาจ เพราะอย่างนี้เอาถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นก็ยิ่งเข้าทางข้อสงสัยคนที่จะ
หรือพระสงฆ์ที่จะไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขกฎหมายเลยสิ คะ แล้ว ก็ถามว่าที่ที่เป็นมาอยู่เนี่ย

ให้พระสงฆ์ เขาก็ตั้งทวงสิทธิ์
อยากจะเข้ามาร่วมเพราะว่าพุทธศาสนาไม่ได้มอบให้วัดให้พระอย่างเดียว
ต้องมีทั้งสี่ บาสกบาสิกาด้วย
อาจารย์ค่ะคือการแก้ไขมาตราเจ็ดที่ว่านี้ในพรบสงฆ์เนี่ยนะคะ
คือเอาพูดกันตรงไปตรงมาก็คือมาจากตกลงแล้วเนี่ยจะได้ตั้งสมเด็จพระสังฆราชไหม
เพราะว่าสมเด็จช่วงเนี่ยคาราคาซังชื่อมาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ
แล้วก็มีข้อโต้แย้งข้อหักล้างทางกฎหมายทางโลกเยอะ
คำถามคือว่าถ้าเข้าเป้าเลยนะคะแก้ มาตราเจ็ดนี้ จะตั้งสมเด็จพระสังฆราช
โดย พระมหา กษัตริย์ ใช่ ไหม เราจะ มีพระราช อำนาจ ง่ายขึ้นเหรอคะแต่ แต่จริงๆพระราชอำนาจเดิม ก็มีอยู่แล้วนะคะ
เดิมเขาก็ทำมาแล้วแบบนี้ช่วงหนึ่งแต่พอเห็นว่ามันเกิดไม่ดีอีก
ก็มาเปลี่ยนเป็นแบบมหาเถรสมาคมจัดการแต่งตั้งโดยลำดับกันเอง
แต่ทั้งสองอย่างเนี่ยแต่มามานั่งคิดดูแล้วส่วนตัวนะ
จะทำไงก็แล้วแต่เราขอทำงานสามอย่างของเราเผยแพร่ไปไม่หยุด
ได้ฟังเขาบ้างดูบ้างอ่านบ้าง สองสงเคราะห์สังคมประเทศชาติที่
เพราะว่าวัดเนี่ยเดิมก็มีหน้าที่สอนหนังสือให้ความรู้
ให้คุณให้โทษกันก็แล้วแต่ตามลำดับผู้บังคับบัญชา ค่ะค่ะ
แต่ต่อมาเนี่ยเราว่าไม่รู้เราไปเสียเวลากับเรื่องแก้ไขปรับปรุงเพิ่มเติม
จนไอ้งานหลักที่ควรทำเนี่ย ลดลงไปเยอะเลย
ค่ะเรื่องเรื่องที่ว่านี้ค่ะอาจารย์อาจารย์เสถียรถ้าเราพูดกันแบบตรงไปตรงมาก็คือ
แก้ไขปัญหาเรื่องการตั้งสมเด็จช่วงไม่ได้สักทีนี่แหละ
ดิฉันเข้าใจถูกไหมสำหรับคนที่ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมต้องแก้
อาจารย์มองแบบนั้นป่ะคะ ผมยังมองว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในขณะนี้ไม่ได้เป็นอยู่ที่องค์กรปกครองสงฆ์
หรือคณะสงฆ์ เราชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าที่พระเดชพระคุณพูดไปเมื่อสักครู่นี้
ยุคหลายสมัย สองพันห้าร้อยห้า นะครับตอนนั้นก็ก้ำกึ่งนะครับก็สงฆ์ก็ปกครองแล้วตาม อำนาจหน้าที่จากนั้นองค์สถาบัน
ก็ ท่านก็พระเกียรติในการที่จะ สถาปนาใช่ไหมแต่บังเอิญว่าสองห้าสามห้าเนี่ยก็มีจุดสำคัญนะ
อย่าลืมว่ามีจุดสำคัญคือสมัยที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระยานสังวร องค์สังฆปรินายก
ท่าน มีพระเกียรติอันสูงส่งวัดบวรนะ โดยที่ถือหลักตรงเนี้ย
พระองค์ท่านจึงให้มีการแก้ไขปรับปรุงที่พระเด็จพระคุณว่า สองพันห้าร้อยห้า แก้ไข สองพัน
จึงตรามาตราเจ็ดนะครับนั่นมาตราเจ็ดก็ลำดับโดยอาวุโสโดยสมณศักดิ์ที่ว่าเนี่ย
แล้วก็ให้เกิดความสง่างาม สังฆปรินายก สังฆบิดร พระองค์ท่านก็ปกครองด้วยดีมาตลอด
เพียงแต่ว่าวันนี้จะกลับไปอย่างไรล่ะที่ประเดี๋ยวคุณว่าจะกลับไปว่าไม่ต้องมีในมาตราเจ็ด
หมายความว่า เป็นพระราช วินิจฉัยพระราช อำนาจของ เบื้องบน
คือคือตามเดิมนะคะอาจารย์เสถียรถ้าที่ฉันเข้าใจผิดอาจารย์แย้งดิฉันได้เลยนะคะ
คือการตั้งสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยคือมหาเทรสมาคมพิจารณาเสร็จแล้วก็เสนอนายก

เสนอนายกแล้วก็ มีการพิจารณากัน สุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงพระราชอำนาจอยู่ที่เดิมคือต้อง ทูลเกล้า ถวาย อ่า แต่ คือเดิมเนี่ยพระราชอำนาจอยู่อยู่แล้ว นะคะแต่ว่าสำหรับที่มีการแก้ไขนะคะคุณผู้ชมคือจะตัดขั้นตอนของมหาเถรสมาคม นี่ไงครับเป็นพระเกียรติอัน สูงส่ง ที่ปฏิบัติกันมาตลอดครับ

คือใช่มหาเทศสมาคมมีขั้นตอนนี้อยู่ตามกฎหมายเดิม
แต่ที่เขาจะแก้เพราะมหาเถระสมาคมก็มีข้อท้วงติงอะ
ว่า ซื้อได้ท่านเข้าข้างฝ่ายไหน
เนี่ยอย่างนี้อาจารย์เขาเขาถึงจะแก้ไง

เราชาวพุทธเนี่ยจะไปคิดแทนคณะสงฆ์ไม่ได้หรอก ค่ะ
การเคารพอาวุโสโดยหลักพระธรรมวินัยก็ตาม
หรือการเคารพโดยพรรษาก็ตามเนี่ย
ในสมัยหนึ่งเนี่ยผมนิดหนึ่งเนาะ ค่ะ
ในสมัยพุทธกาลพระพุทธองค์เนี่ย
พระอุบาลีเนี่ยท่านอยู่ในคณะของผู้อุปสมบทพุทธเจ้า
ให้พระอุบารีเนี่ยทรงบวชก่อนอ่า
เห็นว่าเพื่อจะไม่ให้เกิดการข้อครือหาในหมู่สงฆ์มีทิฐิ
เพราะสี่ท่านนั้นเป็นเชื้อพระวงศ์แล้วก็บวชเสร็จ
ก็ลดทิศถิอันนี้การลำดับอาวุโสระดับพรรษา

คำถามคำตอบเนี่ยมันอยู่ที่หัวใจเราอยู่แล้วว่า
คณะสงฆ์เนี่ยท่านไม่ได้มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่า
ถ้าเกิดข้อโจทย์มาก็ต้องวิสัชนาให้ชัดเจน
ทีนี้การเสนอกับการกล่าวหามันคนละเรื่อง

มาตราเจ็ดจากนั้นก็ขึ้นไปถึงท่านนายกท่านนายกขึ้นนำบังคมทุน
บังคมทูล ทูลเกล้าแต่ว่าในขั้นตอนต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่า ค่ะทูลเกล้า
ในสังคมไทยที่เป็นชาวพุทธที่มีหัวใจเนี่ย
ก็ยังสงสัยว่าสับสนสรุปแล้ววันนี้จะกลับมาแก้
แล้วก็มาตราเจ็ดตรงนี้ ก็อำนาจหน้าที่ของคณะสงฆ์
วันนี้ถ้าสมมุติว่าแก้เสร็จ จำเป็นต้องไปกลับไปที่คณะสงฆ์ไหม
องค์กรปกครองสูงสุดคณะสงฆ์คือเถรสมาคมไหม
และท่านจะมีความเห็นอย่างไร
ดิฉันไม่ได้โต้แย้งในส่วนของอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์ที่จะพิจารณาตามกฎหมายนะคะ
แต่ความหมายที่พูดถึงมหาเทศสมาคมในข้อคอรหาก็คือว่า
เพราะคนมองว่าสมเด็จช่วงมีความผัวพันมีคดีต่างทำไมมหาเถระสมาคมถึงไม่พิจารณา
อย่างที่คนนอกมองว่าควรจะหยิบเรื่องนี้มาพิจารณาด้วย

ปิดท้ายที่พระอาจารย์พยอมช่วงแรกค่ะ
อาจารย์จริงแล้วสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยควรจะต้องเป็น

แต่ว่าบางกรณีบางยุคบางสมัยท่านอาจารย์พุทธาใช้คำว่า
ธรรมสัจจะมันต่างกันคือเฉพาะเรื่องเฉพาะกรณีเฉพาะบุคคลเฉพาะยุค
แต่มันยุคสมัยที่เกิดมีปัญหากันขึ้น ก็มีทั้งสองฝ่ายพูดว่าเวลานี้ ค่ะ
แต่จริงแล้วเราก็ไม่มีหน้าที่ที่จะไปร่างกฎอะไรเลย
แต่เอาละในฐานะเป็นส่วนที่จะต้องวิพากษ์วิจารณ์บ้าง
แต่สำหรับมาแรงเนี่ยจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ใช่เรื่องธรรมดา
ไม่ใช่เรื่องแปลก มันมีมานานแล้ว
แล้วเปลี่ยนไปแล้วได้ดีก็มีแย่กว่าเก่าก็มี
พระอาจารย์มองว่าถ้าแก้กฎหมายไปในทางที่สนชเสนอแล้วเนี่ย
ปัญหาการตั้งสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยจะจบได้จริงอย่างที่สนชเชื่อไหมคะ
คนที่เขาจะร่างเขาก็ต้องคิดอย่างนั้นดิ
ส่วนคนค้านเนี่ยเขาก็ไม่คิดอย่างนั้นฝ่ายค้านก็ไม่คิด
แล้ว ค่ะ สำหรับอามานี่ บอกแล้วว่าได้ทั้งสองอย่าง
ภายหลังอย่างไปยังไงก็เราไม่ได้สนใจแต่ว่าหน้าที่อาตมาเนี่ยต้องทำอยู่อย่างเงี้ย
คือถ้าเราไปผัวพันว่าไม่เห็นด้วยกับทางนั้น
ไม่เห็นด้วยกับทางนี้เดี๋ยวอาตมาก็โดนเข้าปิ้งอีกอะ
งั้นเดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะคุณผู้ชมครับ
ประเด็นนี้ถ้าแก้ได้จริงๆคำถามคือว่า สงฆ์ออกมาไหมรอบนี้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะการให้สัมภาษณ์ของทางโฆษกวิปสนชเนี่ย

เพื่อผ่าทางตันแล้วก็แก้ไขความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
ในขณะที่พระเมธีธรรมาจารย์นะคะหรือว่าเจ้าคุณประสานเลขาธิการ
พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย

สงฆ์ไม่เดือดร้อนทำไมคารวาสเดือดร้อนนะคะ
แล้วลักษณะของการแก้ไขปัญหาแบบนี้เนี่ยจะแก้ไขปัญหาหรือ
จะสร้างความสับสนวุ่นวายกันแน่ถามพระอาจารย์พยอมต่อค่ะ
พระอาจารย์เอาเรื่องบรรยากาศก่อน
เมื่อกี้ที่บอกว่าจะออกม็อบไม่ออกม็อบ
นั่นแหละค่ะคือนี่จะเป็นระลอกใหม่ไหมคะ
ที่เราจะเห็นพระสงฆ์รวมตัวกันออกมาค้านไหมคะ?
ถ้าลดทิศถิกันทั้งสองฝ่ายนะ
เขาพูดเขาเจรจากันโอนอ่อนผ่อนปลนกันได้บางส่วนได้ก็
เพื่อไม่ต้องมีม็อบ
และอีกอย่างหนึ่ง ใครออกม็อบมาช่วงนี้แต่มาว่าไม่ค่อยจะราบรื่น
เพราะยิ่งเมื่อสองวันเขาให้คะแนนนายกทำโพล
ปกครองบ้านเมืองระบบเนี้ยดีกว่าเลือกตั้งอะไรเนี่ย ค่ะ
ถ้า ถ้าประชาชนชอบจริงนะ

มาว่าเสียเปรียบ
แต่ถ้าคนที่ออกมาสมมุตินะคะ

โดยบอกว่าก็เรื่องที่ทำให้ต้องออกมามันมีน้ำหนักนี่

ถามมีใครพูดว่าฉันมาด้วยความเลื่อนลอยไม่มีน้ำหนัก
ทุกคนก็ยกน้ำหนักให้ตัวเองทั้งนั้นแหละ พระอาจารย์กำลังจะหมายความ
ว่าถ้าจะลดทิฐิเนี่ยสนชต้องลดด้วยใช่ป่ะ ไม่ ไม่ใช่ว่าคนที่จะเตรียมออกมารวมตัว ค่ะ ทั้งคู่เลย สิ ไม่ได้มันต้องทั้งคู่เลย
ถ้าทั้งคู่ลดลดลงมาสักหน่อยมันน่าจะมีทางออกที่พบกันได้ไม่ต้องมาลำบากลำบน พระอาจารย์ถามย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า
ถือว่าเปลี่ยนหัวใจสำคัญของขั้นตอนการตั้งสมเด็จพระสังฆราชเลยไหมคะ
เพราะแน่นอนองค์นี้ก็เสียสิทธิ์ไปเลยอะ
หมดโอกาสเลย คือจะมีผลย้อนหลังเหรอคะ
เพราะว่ามีการเสนอชื่อแล้วนี่คะตั้งแต่ต้นปี ก็ก็เสนอชื่อไปนะ
ว่านี่ไงรับลูกต่อกัน
แน่นอนฝ่ายไหนฝ่ายไหนก็ต้องว่ากันอย่างนั้นนะ
แต่ไม่มีใครใครมีใครบอกใครยอมใครหรอก
เชื่อว่าทั้งสองฝ่ายยังต้องดันกันไปอีกพักหนึ่ง
จนฝ่าเห็นว่ามันวุ่นวาย
อาจจะเข้ามาเจรจากันใหม่อีกรอบนึง
สองรอบสามรอบให้มันจบลงได้ดี
ดีกว่ามาเดินชนกันบนถนนหนทาง
คุณผู้ชมครับบรรยากาศของการการเสนอกฎหมาย
หรือว่าหัวใจสำคัญของมาตราเจ็ดที่ว่านี้
ไม่ ไม่เหมือนกับไม่ได้มีการถกเถียง
การรับรู้ในวงกว้างเท่าไหร่

อาจารย์เสถียรเนี่ยต้องได้ยินเข้าหูแน่เรื่องนี้
ได้ยินนานยังคะเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะ
ทราบเมื่อวาน ทราบเนี่ยไม่ใช่ทราบจากสื่อเพิ่งสื่อเมื่อทราบช่วงยาช่วงเย็น
แต่ว่ามีชาวพุทธจากต่างประเทศเนี่ยอาจจะมี สื่อ ที่ออนไลน์กันซึ่งมันเร็วมาก
ว่าอาจารย์ทราบว่าจะมีการแก้ไขสนชเนี่ยเข้ารวมตัวกัน แล้วก็มีการเข้าชื่อเพื่อแก้มาตราเจ็ด
จริงเรื่องนี้ที่เราคุยกันกับพระเด็จพระคุณเนี่ย ขั้นตอนในการแก้เป็นทางกฎหมาย
เป็นเรื่องที่เราควรจะทำให้เกิดเหมือนเป็นศูนย์รวมใจมากกว่า
จะเป็นศูนย์รวมแห่งความแตกแยกมากกว่าเพราะอะไรฮะ
กลายเป็นนำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นพระเดชคุณ แล้วในที่สุดวันนี้ถ้าแก้เสร็จนะครับ
ชาวพุทธก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับวันนี้ถามตรงว่า
ที่ผมถามตอนแรกว่าแก้แล้วแก้อย่างไรเอาล่ะแก้แบบนี้แล้ว
ก่อนแก้นี่บอกไหมบอกหนึ่งในฐานะที่เป็นองค์ปกครองสูงสุดก็ต้องให้เกียรติท่าน
คณะสงฆ์เทรสมาคมสำนักงานพุทธมีอยู่แล้วนะครับ
ที่กำกับดูแลสำนักพุทธรัฐมนตรีท่านก็ปฏิบัติหน้าที่ก็คุยกัน
ก่อนที่จะมาถึงจุดหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย ความไม่เรียบร้อยของบ้านเมือง
ซึ่งในขณะนี้ทุกคนก็ได้มีหัวใจที่จะให้เกิดความเรียบร้อย
เพื่อสิ่งนั้นที่เป็นศูนย์รวมเป็นหนึ่งเดียว
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังมองว่ายังเข้าใจว่า
สิ่งที่ ความเห็นหรือสิ่งที่ดำเนินอยู่นะเหมือนหวังดี
แต่ความหวังดีจะเป็นผลร้ายหรือเปล่าผมร้ายตรงไหนฮะ
ที่เคยปฏิบัติกันมาพระเดชพระคุณครับในมาตราเจ็ด นะครับ
เมื่อมีข้อกล่าวหามีข้อครหาก็สามารถที่จะ เคลียร์ได้
เคลียร์ตรงไหนเคลียร์ในแง่สิ่งที่เป็นโจทย์
เคลียร์ในแง่สิ่งที่เป็นข้อข้อคำถามแต่ไม่ใช่เอาองค์ประกอบอื่น
เอาข้อกล่าวหานั้นแล้วก็นำมาเป็นเรื่องใหญ่
ในที่สุดแล้วโยนตูมไปวันหนึ่งเนี่ยถามคณะสงฆ์โดยเฉพาะองค์กรปกครอง
ซึ่งท่านปฏิบัติเนี่ยแล้วแล้วท่านจะตอบอย่างไร
เหมือนกับบังคับท่านหรือเปล่าฝ่ายอาณาจักรฝ่ายบ้านเมือง
อีกอันหนึ่งมีประเด็นพูดให้จบคือว่า ถ้าแก้ได้แล้วเนี่ย
สมมุติว่าเอาล่ะเป็นมาตราเจ็ดในว่าด้วยการสถาปนา หายไป
อย่างที่ประเด็บคุณว่าและมีสาระสำคัญใหม่คือว่า
เป็นเรื่องของพระราชอำนาจ แบบนี้เราทำให้ ต้อง หนักพระไทยหรือเปล่า
ผมขอประธานอนุญาตนะครับว่าเป็นการที่เบื้องบนหรือเปล่า
เข้าใจค่ะอาจารย์ขอเข้าไปนิดเดียวถามเหมือนพระอาจารย์พยอมว่า
อาจารย์มองว่าถ้านะคะถ้าแก้ไขได้เนี่ยเรื่องนี้ใหญ่ขนาดที่ต้องออกมารวมตัวกันไหมคะ
เช่น พระสงฆ์จะรวมตัวกันไหมหรือคนที่ไม่เห็นด้วยจะรวมตัวกันไหมคะ
วันนี้รวมไม่รวมเนี่ยมันอยู่ที่เหตุผล แก้มาหลายครั้ง
แก้ให้ถูกหลักแล้วแก้ให้คณะสงฆ์อยู่ได้สถาบันเนี่ย
บ้านเมืองมีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนนะคอยออกหรือ การตาพระราช บัญญัติใน การที่จะดูแลพระ อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ใช่อยู่ตรงกลางแล้วมองเหมือนเป็นคู่ขัดแย้ง
ถ้าอยู่ตรงกลางมันก็ไปเดินไปได้อาณาจักรศาสนาจักรฝ่ายบ้านเมือง
แต่ถ้าคู่ขัดแย้งเนี่ย สงฆ์เนี่ยคือพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องละเอียด นะครับ ค่ะค่ะ
ในความละเอียดเนี่ยผมคิดว่าการต่อการประสานการที่จะน้อมนำ
ผมว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องกลับมาคุยนะ ผมไม่มั่นใจว่าวันนี้ถ้าออกเสร็จปุ๊บอาจารย์จะบอก
การตราเสร็จแล้วถามคณะสงฆ์ ตอนนั้นแหละ แล้วถ้าชาวพุทธไม่เห็นด้วยแหละ เขา ค่ะ ค่ะ
อาจารย์จะให้คำนึงถึงมหาเถระสมาคมด้วย
เป็นหลัก เพราะเป็นผู้ได้รับผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงโดยตรง
เป็นหลัก นะคะหนึ่งนาทีสุดท้ายพระอาจารย์พยอมค่ะ
เรียนต้องถามแทนว่าถ้าสนชยังจะทำอะไรได้

สนชควรคำนึงถึงอะไรบ้างคะในการเปลี่ยนแปลงกฎหมายตอนนี้

ให้ความเป็นพุทธบริษัทเนี่ย
เหลือลมหายใจที่ออกมามันเยือกเย็นมากกว่าเล่าร้อนรุนแรงใส่กัน
และอย่างตามธรรมวินัยจริงๆเนี่ยนะ

ตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชไม่เคยมีมาก่อนด้วยซ้ำเมื่อ

ถ้าย้อนกลับไปตามธรรมวินัยเนี่ย
มันก็น่าจะ ลองกลับไปดูที่ว่า
ทำไมสมัยนั้นไม่มีสมเด็จพระสังฆราช

แล้วศาสนาก็เป็นปึกแผ่นมาจนบัดนี้
ซึ่งจริงแล้วประเด็นที่พระอาจารย์พยอมพูด
มีประเด็นค้างคาอยู่นะคะเดี๋ยวต้องหาเวทีค่ะว่า
คือคุณผู้ชมคะการแก้ไขกฎหมายมีคนพูดขนาดไปถึงว่า
จริงแล้วต้องมีพรบส่งหรือเปล่าจะได้ซ้ำไปนะคะ
เหมือนกับที่พระอาจารย์พยอมตั้งคำถามว่าเอ๊ะตำแหน่งนี้เนี่ยตกลงต้องมีหรือเปล่า

คุณผู้ชมตามกันต่อค่ะถ้าตามข่าวพรุ่งนี้เข้าไปสภา
เข้าไปนั่งฟังด้วยและถ้าออกมาจริง
ไม่รู้ออกมาเร็วแค่ไหนสามวาระรวดไหม

ยังไม่มีใครตอบได้วันนี้สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าไม่อยากพลาดชมรายการถามตรงๆกับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรอย่าลืมกด subscribe ไทยรัฐทีวีเอาไว้เลยนะคะกดเลยตอนนี้ค่ะ subscribe ไทยรัฐทีวี